ประมาณสักตีสามตีสี่เนี่ยเขาบอกว่าโดยคนปกติทั่วไป
ถ้าไม่ใช่เราสามคนและทีมงานกำลังหลับสนิท

หลับ หลับหลับหลับสนิทหลับลึก

แต่เหตุการณ์แบบนี้ไม่ไหวนะ

เดี๋ยวก่อนผู้เสียหายนอนอยู่ตรงนั้นเหรอ
คนพ่อแม่ลูกลูกขวบนึง

โอ้โหคุณผู้ชมนี่ขนลุกแทนเลยเนี่ย
จังหวะแบบพลิกตัวอะไรแบบนี้
คน ก่อเหตุก็อยู่ ข้างๆ เออ อ๋อ นี่เอามือถือ เปิดแฟลช อย่างเงี้ยเหรอ เออ

เขานอนกันอยู่ในบ้านมันเข้ามาขโมยของถึงหัวเตียงคุณผู้ชม

ตัวนิดนึง ถึงบอกไงกลัวเหลือเกินว่าถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วมาเจอกัน

เกือบตีสี่ กำลังหลับสนิทเลยนะครับเมื่อสามสิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้แหละนะ ครับ
ทีมข่าวเนี่ยทีมข่าวลงไปเมื่อวานนะครับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่บางใหญ่นนทบุรีครับ
เจ้าของบ้านบอก บ้านนี้นะคือพี่ผมขอขอสงวนชื่อไว้แล้วกัน
ได้พี่แล้วคนร้ายเป็นยังไงพี่เล่าหน่อยได้ไหมได้
คนร้ายเนี่ยเข้ามาทำประตูหลังบ้านจากนั้นก็เดินเข้าออกบ้านอยู่สามรอบ
มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ดูดีนะน่าจะมีรอปภ.
นั่นน่ะสิมีเดี๋ยวมีข้อมูลที่พี่จะเล่าให้ฟัง
คือมาลื้อค้นทรัพย์สินอย่างใจเย็นเลยแล้วเอามากองไว้ข้างบ้านก่อนนะ
กองไว้กองไว้แล้วคราวนี้บุกไปถึงหัวเตียงเลยครับ
หัวเตียงเมื่อกี้นี่เอาอะไรไปบ้างอะพระเครื่อง เงินสดทรัพย์สินอื่น ครับ
นอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินที่คนร้ายทำตกทิ้งไว้ที่รั้ว
บ้านนี้นะบ้านนี้นะบ้านนี้ไม่เปิดเผยชื่อนะมันเข้าอีกบ้านหนึ่งเลยนะ โอ้ย
มันเข้าต่อเลยอะนี่นี่พี่บ้านนี้เปิดเผยตัวพี่พุทธมงคล
พุทธมงคลบอกว่าถูกคนร้ายขโมยของเหมือนกัน
เนี่ยมันปีนนะมาจากรั้วด้านข้าง

มีการแวะนะมันมีเวลาแวะดูบ้านทุกหลัง

อ้าวมึงเข้าทางไหนพี่เข้าทางนี้เหรอ

เข้ามาเสร็จปั๊บมาขโมยนาฬิกากุญแจรถ

เอาผ้าประโพกหัวสวมถุงมือผ้า

ถ้าไม่ใช่ลอยเขาเรียกนะลอย

ปีนเข้ามาจากทางรั้วข้างโครงการนะครับ
แล้วก็เดินเลาะตามแนวรั้วหลังบ้านเนี่ยครับ

ไปตามบ้านหลายหลังเลย

เขาก็เดินเลือกจนเจอบ้านที่เข้าได้

ที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย

คล้ายกับแบบคนงานก่อสร้าง

ผ้าคลุมหัวที่ที่เปิดหน้าที่เปิดเฉพาะหน้า

นี่แหละเบื้องต้นตำรวจสพบางแม่นาง

รอพอนะคือรอปภมีแต่
รายงานข่าวบอกว่าไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ อ่า
มันรู้เวลาเข้าออกเวรของรป

นี้แปลว่าเคยทำงานเป็นรอปภมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้

อันนี้ คาดการณ์แบบนักข่าวนะไม่ได้กล่าวหาใครนะ ครับ

อืม เอ๊ะแต่ว่าช่วงระหว่างรอยต่อระหว่างกะนี้กับอีก กะหนึ่งเนี่ย ค่ะ

คงจะไม่ปล่อยให้ว่างให้ป้อมรอปภล้างหรอกมั้ง
มันก็มีว่าเฮ้ยวันนี้เราไปก่อนนะเดี๋ยวอีกห้าทีมาใช่ไหม
เราไปก่อนมันก็มีบ้างแหละแบบนี้ แต่เห็นหน้าชัด